สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่
ใช่จะเอาเรื่องแตงโมก่อนหรือจะเอาเรื่องโควิดก่อน
แองจี้เพราะวันนี้เวลาเราเหลือสี่สิบห้าเราออกสี่สิบห้าถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะวันนี้มีฟุตบอล เพราะเราจะไปเตะฟุตบอลกันเหรอ ใช่ค่ะวันนี้เราต้อง cheer up นิดนึง
แตงโมเนี่ยบางคนก็ที่จะเล่าให้ฟังต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเนื่องจากว่าอยู่ดีดี
ปรากฏว่าวันนี้มันเปลี่ยนเป็นคนละอย่างเลยฮะ
แสตีกลับเหมือนกันว่าทนายความของคดีแตงโมเนี่ย
เขาให้สัมภาษณ์จริงก็ต้องให้เครดิตเขาสักนิดนึง

วันนี้ก็คือคุณธัญรัฐนะฮะ

วันนี้คนกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่
ว่าเฮ้ยตอนแรกทนายเดชาน่ะ

แตงโมเนี่ยมีปริศนาการตาย

มันอาจจะมีอะไรรับลมคมในที่มันอยู่ข้างใน

แต่พอหลังจากที่เป็นทนายเดี่ยวแล้ว
เป็นทนายประจำตัวคุณแม่คนเดียวใช่ไหมคะ

จริงน่าจะตั้งแต่ ชนะสูตรรอบที่สองเป็นต้นมา
หลายคนก็เริ่มแบบเอ๊ะทนายเดชาแปลก
เริ่มเริ่มไม่ค้นหาความจริงแล้ว
อันนี้พูดกันแบบว่าเริ่มแบบว่าตำรวจยังไงเอาอย่างนั้นแล้ว

ซึ่งอย่างแรกที่เขาบอกว่าทนายเดชาต้องยอมรับเป็นประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เนาะ
เป็นฐานะทนายความของแม่ของแตงโมเนี่ย
เขาก็ไปยื่นหนังสือให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ย
เรื่องอะไรที่เมื่อวานเราเล่ากันคือการถอน
ถอนเรื่องการพิจารณาคำร้องการเสียชีวิตของแตงโมเนี่ย
ระบุว่าเหตุผลหลักที่มีการยื่นถอนเรื่องเนี่ย

นำเรื่องในสำนวนแล้วก็การผ่าชนะสูตรไปเผยแพร่
บอกว่ามีผลกระทบกับรูปคดีอะไรอย่างนี้คือเขาใช้คำว่าแทรกแซงเลยนะ

ซึ่งเขาก็พูดเลยว่าตอนนี้คุณหมอพรทิพย์หมดความจำเป็นแล้ว

คุณหมอความพิกฏว่าเนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากตอนนั้นทนายเดิมที่ดูแลอยู่เนี่ย ต้องด้วยสถานการณ์ฉุกละหุก
เขาว่างั้นนะฮะทนายเดิมเลยแนะนำให้ไปเอาไปขอคำแนะนำจากกรรมธิการ
แต่หลังจากแม่เนี่ยได้ไปพบกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่พบหมอนิติเวชแม่สถานการณ์เปลี่ยนไปจริง
พบว่าการทำงานของตำรวจมีความเรียบร้อยดีทำให้แม่เนี่ยหมดข้อสงสัย
เบื้องต้นเนี่ยการชนะสูตรของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยตรงกับชนะสูตรครั้งแรก
แล้วก็ที่โรงพยาบาลตำรวจเขาบอกเหมือนแบบเมื่อวานแม่เขาพูดทำไมจะต้องเปลี่ยนที่ไปที่มา อื
ก็ไม่รู้จะทำไมเปลี่ยนยังไงแต่วันนี้จะต้องบอกว่าบางคนบอกแม่ถูกกดดันอะไรมาหรือเปล่า
ใช่ไหมแองจี้เพราะแม่เปลี่ยน ว่ามีใครมาขู่หรือเปล่าหรือมากดดันอะไรแม่หรือเปล่า
วันงานศพนะแองจี้นะฉันจะเล่าให้ฟังว่าพี่ชายเขาเดินมาพูดกับฉันเลยนะ
วันที่แม่เขาเดินมากอดจำได้ไหม ค่ะ บอกพี่ว่า พี่ครับผมดีใจมากที่แม่จะสู้ต่อนะครับ
แต่พี่ครับอย่างเดียวที่ผมไม่อยากให้เป็นครับพี่มดดำทำไมอะ ผมไม่อยากให้แม่เปลี่ยน ใจที่จะสู้
ผมกลัวแม่ใจแม่น่ะจะเปลี่ยนใจที่จะสู้ เออมันมีปัจจัยอะไรอะ
อันนี้คืองานศพคืนที่สองที่ฉันไปอะที่ที่ที่ มามากอด วันเสาร์ใช่ไหมคะ วันอาทิตย์นะรู้สึกที่มดไป
ไปวันเสาร์หนุ่มไปวันอาทิตย์ใช่ไหม ใช่พี่หนุ่มไปศุกร์อาทิตย์แล้วพี่มดไปตรงกลางวันเสาร์ อืม ใช่วันเสาร์ นั่นน่ะ
แม่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจริงจริงนะ ไม่แต่มันมีปัจจัยอะไรไหม
ซึ่งเขาถามว่าแม่ถูกข่มขู่หรือเปล่า มีใครเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่า
ถูกไหมเพราะตอนแรก เอาตรงแม่ถ้ามีถ้ามีจริงใครจะพูด
มีค่ะทุกวันนี้โดนโทรมาอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแม่ไม่ได้ถูกกดดันหรือถูกข่มขู่
ไม่มีใครเข้ามาแทรกแซงแต่แม่เนี่ยได้เข้าไปคุยกับตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ระบายให้แม่เขาฟังจึงตัดสินใจด้วยตนเองว่าให้ถอนเรื่องให้จบ
จะได้ไม่มีสิทธิ์มาพูดอีกแล้วก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแตงโมเนี่ยจะได้รับความยุติธรรม
ยังไม่ลงอันดับหนึ่งมาเดือนกว่า ยังขึ้นตลอดเลยค่ะใช่
ไม่มีลงอะ อืมเขาก็บอกไม่มีการแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทุกอย่างคดีทุกอย่างจะจบหลังสงการนู้น
ก็ขอให้เตรียมตัวรับหมายสารได้เลย นั่นไง ว้าว

จะต้องไล่ฟ้องขนาดไหนเลย

แม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตำรวจให้ความเป็นธรรม
ทางด้านผู้บังคับผู้บังคับบัญชาตำรวจ
ผู้บังคับบัญชาตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงกรณีที่ผู้ไปร้องกรมสอบสวนให้
เนื่องจากต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนให้ความสนใจเยอะมาก
เนี่ยติดต่อกันมาเดือนกว่าเคยมีเรื่องไหนบ้างอะ

และพร้อมให้กับสำนวนกับดีเอสไอ
สิทธิมนุษยชน

ทางตำรวจไม่มีข้อความเห็นเลย
วันนี้แซนแซนเป็นอีกหนึ่ง
ตัวถูกต้องไหมฮะวันนี้แซนเขาเดินทางไปให้ปากคำ เขาไปพบตำรวจเลยซึ่งแซนก็ได้รีบลงจากรถแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปบนอาคารแต่ยังไม่ทราบว่าเดินทางไปให้ปากคำนะครับ ไปเข้าพบ
หรือเกี่ยวกับการแจ้งข้อหากล่าวหาเพิ่มเติม

คนที่ได้ไปสัมภาษณ์ทนายเดชาแล้วเขาเปิดใจด้วยคือนักข่าวช่องแปด

ประเด็นดราม่ากรณีถอดคดีแตงโมออกจากกรรมธิการสิทธิมนุษยชน

ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไปฟังตำรวจมา

ว่าการทำหน้าที่หรือการให้สัมภาษณ์คุณหญิงหมอหมอพรทิพย์เนี่ย
ก็คือคุณหญิงหมอพรทิพย์ออกรายการเป็นการให้สัมภาษณ์
ทนายเชาเป็นการก้าวไก่ย่ำยีศักดิ์ศรีของตำรวจ

ย่ำยีศักดิ์ศรีของตำรวจ
สอง ประเด็นที่สังคมถามว่าทำไมทนายเดชาเปลี่ยนไป

ก่อนทำคดีกับหลังทำคดีรู้สึกว่าทนายเดชาก็จะเจอแม่วันแรกกับวันที่จะไปงานได้ล่ะ
หลังทำคดีทำไมทนายเดชาเปลี่ยนไปคนละคนเลย
ก่อนหน้านี้เขาบอกเขาก็ตอบมาตั้งข้อสังเกตคดีแตงโมเยอะ
แต่ตอนนี้กลับออกมาชี้แจงแทนตำรวจหมดเลย

ก่อนหน้านี้ตัวเองยังไม่ได้เห็นพยานหลักฐาน
ก็เก็บก็มโนไปเรื่อย
ก็เก็บความสงสัยคิดไปก็ก็มโนไปเรื่อยเรื่อยอืม
เหมือนกับคนที่นั่งมโนกันตอนนี้ไง

ใจจะเนี่ยเหมือนกับคนที่นั่งมโนไปตอนนี้ไง

เอ้าประเด็นสังคมเขาบอกแม่เนี่ย

ประเด็นที่เอ่อ
เรียกได้ว่าทนายเดชาเนี่ยไปเสี่ยม

กับคนที่ออกออกมาช่วยคดีเนี่ย

เสี้ยกันหมดเลยใช่ไหม ปั่นไปปั่นมา
ถูกเป็นคนปั่นเอาง่าย

วิภาควิจารณ์มีคนที่เขาออกมาแบบ

แตงโมต้องไม่ตายฟรีหรือคนที่เข้ามาช่วย

ทนายเดชาบอกยืนยันว่าคุณแม่เป็นคนคิดเอง

พอเห็นคุณแม่ออกทีวีทุกวัน

เพราะตอนนี้คุณแม่ดังที่สุดแล้ว
ดารายังสู้ไม่ได้

กัน อืม เอ๊ะ
ใช่เวย์หรือไหม ไม่ใช่เวย์ใช่ไหม

คือกล้องหน้ารถเราอะมันจะมีกล้อง
เราจะสามารถอัดได้ทั้งภาพและเสียง
ใช่พี่หนูเป็นคนขับรถไปส่งกระติกที่บ้าน

มันมีกล้องถูกต้องมาทุกวันทุก มันมีกล้องมันมีทุกคันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ เขาติดให้
ขนาดตัวฉันเองเวลาที่แบบว่าปิดปิดเวลานินทาใครฉันจะไอ้บิ๊กปิดอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไงกลัวคนบันทึกไงเธอ แต่มันบันทึก
คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้คือทนายกิจสนะ
คือประเด็นที่นายกิจสนะออกมาอ้างว่ามีหลักฐานสำคัญ
เป็นกล้องหน้ารถที่กระติกเล่าเหตุการณ์ให้โบทีเคฟัง
คือวันที่เกิดเหตุโบไทอ้ำคิงด้อมเข้าไปที่ท่าเรือจำได้ไหมหนู
เขาไปท่าเรือ ปรากฏว่าโบถามว่าคนที่รู้ดีที่สุดแต่โบเป็นคนไม่พูด ค่ะ
ไม่ต้องไปนั่นเลยเป็นคนที่เงียบสุด โบเห็นพฤติกรรมทุกคนหมดแหละ
แล้วโบเป็นคนขับรถไปส่งกระติกที่บ้าน ขับรถแตงโม เขาบอกหลักฐานเด็ดสำคัญจริง ใช่ขับรถคุณแตงโม กระติกที่บ้าน
คือกล้อง ที่คุณกิจสนะบอกทนายคนเดิมบอก กล้องที่อยู่ตรงหน้ารถอะมันบันทึกไว้หมดเลย
ยืนยันว่าคุณแม่ไม่เคยเปิดคลิปหรือเปิดเข้าไปดูไปฟังคลิปนั้นเพราะทำไม่เป็น
แต่ได้ยินจากคนอื่นพูดให้ฟังซึ่งหลังจากนำหลักฐานนี้มาส่งมอบให้กับตำรวจทั้งตัวเอง
แล้วก็แม่ก็รู้มานานแล้วว่าคลิปนั้นไม่มีเสียงแต่ทนายกฤษณะบอกได้ยินทั้งได้ยินเสียง
ปกติจะได้ยินทั้งเสียงแล้วก็เห็นทั้งภาพค่ะถ้าดูในแอปพลิเคชันจากโทรศัพท์ มันเชื่อมกันเห็น ยังไงก็เห็น
แล้วก็บอกมีแต่ภาพเหมือนกล้องหน้ารถทั่วไป
ของรถรถเมย์อย่างเงี้ยถ้าฟังอะจะได้ยินเสียงด้วยว่าคุยอะไร
แต่จริงถ้าสมมุติว่าเรามิ้วไมค์ไว้คือปิดไมค์ไม่ให้เสียงเข้าอย่างนี้ก็อาจจะเห็นแต่

เขาบอกไอ้ตรงนี้มันสิ่งที่กระติกเล่าวันแรกอะ
นั่นแหละได้อยู่ในคลิปนี้หมดเลย
แต่คุณแม่วันนี้คุณแม่บอกอ๋อหนู
มันมีแต่ภาพ มันไม่มีเสียง

เพราะภาพมันเป็นกล้องที่หันออกไปข้างนอก
มันไม่ได้เห็นคนในรถจริงมันสำคัญที่เสียง
คุณกิจสนะบอกเห็นได้เห็นตัวเองได้เห็นแล้วได้ยินมาแล้ว
แต่แม่บอกว่าแม่ไม่มีแต่ภาพตื่นเต้นอะไรกัน
คือตอนนี้มันมีกระแสออกมาหลายกระแสค่ะ
ทนายกฤษณะบอกเรื่องกล้องใช่ไหมคะ

ตำรวจเขามีหลักฐานเด็ดนะเป็นคลิปวงจรปิดที่มันเห็นเลยว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

คืออันนี้ถ้าจำได้ตอนชนะสูตรรอบที่สองค่ะ
ที่ทนายเดชากับคุณแม่ออกมาพูดใช่ไหมคะ
จำได้ไหมคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวรอฟังตำรวจแถลงแล้วทุกคนจะช็อก

คุณแม่ว่าปลดเก่งเก่ง

ไปงานแตงโมด้วยกันตลอดไม่มีการแย่งซีนกันแน่นอน

แต่เมื่อกี้ว่ายี่สิบสี่จะรู้ใช่ไหมแม่

ประเด็นที่นายอัจฉริยะอ้างว่ามีการเปิดข้อมูลเด็ดในคืนวันนี้
ตัวเองก็ไม่เคยคุยกันมาก่อนนะคืออัจฉริยะก็บอก

ไม่เคยคุยกันมาก่อนนะแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีเปิดเรื่องอะไร
แต่มองว่าใครจะแฉอะไรก็แล้วแต่
คุยกับตำรวจระดับสูงแล้วใครจะพูดอะไรก็ปล่อยไป
อีกสองประเด็นเราเคารพทงชาติกันก่อนหรือยังพอมีอีกหนึ่งนาทีไหม

ทนายเกือบทุกทนายเลยเนอะจะเอาโควิดหรือจะเอาเรื่องแตงโมต่อ
เบื่อหรือยัง จบก่อนสิ ทีเดียว เอาเรื่องเอาคดีแตงโมให้จบก่อน ใช่ไหม
จริงแล้ววันนี้คุณอัจฉริยะเขาจะบอกเขาจะแถลงอะไรตอนสองทุ่มแองจี้
มีคลิปเด็ดคลิปแบบสุดเนี่ยสองทุ่มแม่
เขาพาดหัวจี๊ดตลอดเหมือนกันนะแต่ต้องรอดูว่าเนื้อข้างในเนี่ย

แต่ถ้าเธอไม่อายคนเหรอมันเป็นขอนไม้

ฉริยะก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีใช่ไหมคุณแองจี้

บอกว่าเดี๋ยวจะมีคลิปเรื่องเด็ดมาเปิดเผย

แต่ทางแม่เขาบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่เคยคุยกันมาก่อนนะ
แล้วก็ไม่ได้คาดหวังจะมีการเปิดเรื่องอะไรด้วยนะ
แต่มองว่าใครจะแฉอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ไปคุยกับตำรวจระดับสูงมาแล้วเขาไปคุยตำรวจระดับสูงมาแล้ว
ใครจะพูดอะไรก็ปล่อยไป

เขาก็มาช่วยกันตามหาความจริงหรือเปล่า เจ็ด อืม มันช่วยแต่เขาไม่ต้องการแล้วบอกคุณแม่เอาที ฮะ คือคือจริงๆมินว่าถ้าพูดแบบพูดเอ่อให้คำแนะนำแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยพอได้แต่ถ้าแสดงความคิดเห็นหรือว่าแนะนำไปในเชิงหมิ่นประมาทในเชิงด่า

บางทีคนก็ไปพูดจาเสียหายอะไรอย่างนี้

ก็มีสิทธิ์คือถ้ามันเขาฟ้องมันก็เข้าข่าย
คือประเด็นเมื่อเช้าเนี่ยที่ทนายเดชาได้โพสต์ไว้เนี่ย

คุณแม่โดยสุจริต
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะทนายเดชาเขามีการโพสต์วิภาควิจารณ์

ขอให้วิพากษ์วิจารณ์คุณแม่โดยสุจริต

วิภาควิจารณ์คุณแม่แตงโม

ส่วนการด่าทนายเดชาเอาให้เต็มที่นะครับ

เพราะทุกวันนี้คุณแม่มีคลายทุกข์

ต้องซอฟต์หมดป่ะ แต่ทนายกฤษณะก็ไม่ซอฟต์นะตอนแรกอะ
เขาก็โดนหนักไงเธอเขาก็โดนแบบขุดสารพัดเลยคือลูกไม่ได้เข้าเรียนใช่ไหม
ลูกต้องพัดคือ ลาออกภรรยาลาออกอะไรอย่าง
คดีแตงโมโอ้โหแต่แม่เขาปลดนี่
แม่ไม่ให้ แม่ให้ ให้ ทำงานในออฟฟิศ ทำเอกสารไป
สุดท้ายเขาขอฝากถึงชาวเน็ต

การแถลงคดีแตงโมน่าจะจบในช่วงสงการนี้
แต่จะถูกใจสังคมสังคมหรือไม่
ก็อยากให้มองในเรื่องของหลักฐาน
เมื่อไม่ถึงคดีฆาตกรรม ก็คือไม่ใช่
คือณตอนนี้ทุกอย่างก็ยังเป็นอุบัติเหตุอยู่
คือมันยังไม่มีพยานหลักฐานไหนที่ชี้ไปถึงฆาตกรรมได้
คือเท่าที่เท่าที่ทางทีมข่าวลงพื้นที่ทำข่าวเกี่ยวกับคุณตังโมใช่ป่ะคะ

ทุกคนยินดีที่จะรับฟังแล้วก็ยอมรับคำแถลงจากตำรวจ
ไม่ว่าจะเป็นฆาตกรรมไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ

แต่ข้อแม้ก็คือว่าการแถลงนั้นต้องชัดเจน
คือคุณต้องบอกตอบข้อสงสัยได้ทั้งหมดว่า
แผลเกิดได้ยังไงเกิดจากอะไรเกิดตอนไหน
ตกได้ยังไงตกเมื่อไหร่ทำไมช่วยไม่ทัน
คือถ้าตำรวจสามารถมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน

ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย

มันอาจจะไม่จบไปถึง ฆาตกรรมหรอก
เอาจริงมันก็ต้องจบตอนนี้ยังไงก็ไม่ถึงฆาตกรรม
ที่เราดูกันมาเราติดตามข่าวกันมาเนี่ยเดือนกว่าเนี่ย
แล้วก็รวมถึงการเป็นคดีพิเศษตามกฎหมาย
ก็มองว่าคดีแตงโมไม่ใช่คดีพิเศษเลย

เราอาจจะไม่เห็นหลักฐานข้อเท็จจริงหรือเปล่า
เราอยู่กับความมโนภาพหรือเปล่า
เรายังไม่เห็นสักอันเลยคุณแม่เขาอาจจะมีคลิปมีอะไร

ใส่เสื้อสีชมพูแล้วพวกเราโลกสวยกันเนาะ นะคะ
ทุ่งลาเวนเดอร์ก็มาเยือน

เราก็เปลี่ยนแปลงได้แม่

หรือบางทีหรือเปล่าต้องรอลาหูย้ายนะ

พรุ่งนี้ไม่มีรายการฉันไห้ลาหูตั้งแต่ทุ่มนึงเลย

ลาหูย้ายอาจความจงความจริงอาจจะเปิดเผยก็ได้

ว่าหลังสงการเราได้รู้กันแล้ว
ความจริงมันจะปรากฏเมื่อถึงเวลาของมัน

หรือถ้าไปปรากฏออกมาเชื่อว่าหลายคนก็จะบอกว่า

สรุปสุดท้ายก็คือเรารอจากสิ่งที่ตำรวจกำลังจะพูดต่อมาว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดสรุปแล้วจบเป็นแบบไหน

เดี๋ยวก็รอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเพราะ
ถามว่าวันนี้ เราไปกระพือเราไปตามเราไปอะไรก็คือเป็นแบบนี้
มาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะที่เป็นแบบเนี้ยที่เราสังเกตเห็นอะอันนี้ไปอันนั้นเปลี่ยนอันนี้มาอันนี้เปลี่ยนไปอย่างเงี้ย คือมีแต่ชาวเน็ตแหละที่วิ่งอะวิ่งไปวิ่งมาซ้ายที ขวาทีเขาอยู่นิ่งๆ เรา เป็นคนวิ่งเขาไม่ได้วิ่งกับเรานะ ไม่ชาวเน็ตก็ไม่ได้วิ่งสักพักหนึ่งแล้ว
เขาก็เหมือนเขาตามติดตามสถานการณ์ไป

ในวันที่คุณแม่และทนายออกมา
มีแอคชั่นในแต่ละวันที่มันแตกต่างกันไป

ชาวเน็ตที่ติดตามอยู่เขาก็จะมีการไปทางนั้นทีไปทางนี้ที
ตามไปจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นไงนึกออก ไหมอืมและ ใช่ค่ะ
แรกอาจจะเป็นการพยายามช่วยและอันนี้คือการหาหลักฐาน

แต่พอถึงจุดหนึ่งที่โอเคทางคุณแม่เองหรือทนายเอง
ออกตัวมาเป็นแบบนี้ดังนั้นทุกคนอันนี้ก็คือมีหน้าที่ในการรอฟัง
นี่ไงไปหาฟังจากไหนอะแม่
ไม่หรอกจริงคุณโบเขาก็คงมีการให้การกับตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว

ดังนั้นคุณโบเขาก็ชัดเจนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องในสำนวนคดี
ดังนั้นเขาก็จะต้องไปเล่าให้ตำรวจฟัง
แต่ส่วนพวกเราก็อาจจะต้องรอจุดจบถึงตรงนั้นว่ามันเกิดอะไรไง

โควิดจริงต้องบอกว่าทุกวันนี้เราจะเห็นตัวเลขเหมือนทรง
คนเสียชีวิตเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ
ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด รายสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม เจ็ดสิบแปด ราย อืม
เมื่อวานนี้เรามีการพูดถึงเรื่องของคุณทิมพิธาไปว่าเอ๊ะ
คุณทิมพิธาติดโควิดอันนี้แล้วก็ต้นเดือนปลายเดือนติดอีกตัวนึงแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีอาจารย์หมอมาบอกทีนี้เนี่ยทางด้านดรอนันต์จงแก้ววัฒนา
ท่านก็มีการระบุบอกว่ามีคำถามที่นักไวรัสวิทยา
เขากำลังติดตามเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติไวรัสโควิด สิบเก้า
มันยังหาคำตอบได้แบบว่าชัดเจนไม่ได้จริงๆอะอะไรที่มันเป็นสาเหตุให้ไวรัส
แล้วคนก็ติดกันได้ไวขึ้นอย่างที่ดรอนันต์บอกเนี่ยท่านบอกว่า
คนที่ติดเชื้อเนี่ยถ้าเช็คคนรอบตัวนี่คือโอ้โหแทบจะเจอกันได้แบบรายวันเลยทีเดียวอะค่ะ
ซึ่งจากสมมุติฐานเดิมที่มีการตั้งเอาไว้ก็คือว่ามันหนีภูมิได้ดีขึ้นหรือเปล่า
คุณหมอบอกความเป็นไปได้คือการกายพันธุ์นอกโปรตีนหนามสไปร์
คุณหมอบอกแบบนี้เลยนะคะว่าวันนี้มันเริ่มชัดเจน
ดังนั้นการที่เราเห็นว่ามันมีโอกาสติดเชื้อมันเป็นเยอะจริง

ดังนั้นเนี่ยมันพีคกว่าแบบไปเยอะเลย
คุณหมอบอกเลยว่าไวรัสตัวนี้มันอาจจะกลายเป็นปัญหาอีก
ใช่เพราะว่าจริงถ้าดูสถานการณ์ต่างประเทศตอนนี้ค่ะ
อย่างที่เราคุยกันเมื่อประมาณประมาณสักปลายเดือนที่แล้ว
ตอนนี้ยุโรปเริ่มกลับมายอดขึ้นอีกแล้วใช่ไหมคะ
ล่าสุดจีนเริ่มไล่ปิดแต่ละเมืองแล้วเพราะว่าเริ่มระบาดใหม่
เกาหลีใต้เพิ่งจะเปิดประเทศไปตอนนี้อยู่ยอดพุ่งแบบพุ่งเลยค่ะ
จนตอนนี้คือเหมือนมันเริ่มค่อยค่อยขยับมาทางเราแล้วไง คือก่อนหน้านี้

มันค่อยกลาย แต่เขาบอกไอ้การกลายพันธุ์คืออะไรรู้ไหม

คำว่ากลายพันธุ์เนี่ยเรามักจะกลัวถูกต้องไหมคะ

เฮ้ยไอ้ตัวที่แรงสุดจริงมันคือเดลต้า
เห็นไหมทุกวันนี้คนติดโควิดกันง่ายมาก

อ่อนลง หมายถึงอาการของโรคความรุนแรงของโรค เหมือนของทิมอะ ทิมเขา
แรกอาจจะหนักกว่าแต่ครั้งนี้ทีมก็แอบตกใจว่าเอ๊ะไปติดมาได้ไง
จากช่างภาพอะ ค่ะ คือเดี๋ยวนี้ระยะเวลาที่แต่ละคนเป็นกันบางทีสามถึงห้าวันก็หายกันแล้ว หมายถึงเช็คเชื้อถ้าจาก เอ ที เค บางทีผล
ก็ไม่มีแล้ว ใช่ผลก็ไม่มีก็เหมือนจะหายกันแล้วอะไรอย่างนี้
คือมันคือเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแผนที่ทางภาครัฐวางไว้ว่าจะปรับให้มันเป็นโรคประจำถิ่นคือกดให้มันเหลือยอดจำนวนจำกัด
และคุมเอาไว้เนี่ยถึงหนึ่งกรกฎาคมก็อาจจะเกิดขึ้นได้จริงแต่ว่าณตอนนี้ถ้าวันนี้ยี่สิบเก้าใช่ไหมคะ

ยอดก็อย่างที่พี่เมย์บอกเลยก็คืออยู่ที่สองหมื่นมาตลอดเลย
ดังนั้นตอนนี้ ทำไมคุณไม่ประกาศให้เยอะกว่านี้หรอก
ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าในช่วงสงกรานหรือว่าหลังสงกราน
ตัวเลขมันจะมีการดีดตัวสูงขึ้นหรือเปล่า
เพราะเอาจริงนะอย่างตัวเลขที่เราเห็นอันนี้

เพราะเขารู้สึกว่าโอเคเรารักษาตามอาการอยู่แล้ว
ดังนั้นก็กักตัวเองอยู่ที่บ้านรักษาอยู่ที่บ้าน

ส่วนใหญ่วันนี้เมื่อก่อนดาราเป็นที่

หายแล้วค่อยออกมาประกาศเยอะแยะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหม

เพราะจริงตอนนี้ไทม์ไลน์ไล่ยากแล้วเพราะมันติดแบบไม่รู้แล้วว่าติดจากไหน
กองถ่ายบางกองต้องปิดเลยอะตอนนี้กองถ่ายละครไล่ปิดนะไม่ใช่ไล่เปิด
เพราะว่ามันติดทีไม่ใช่คนสองคนมันติดทั้งกอง
ใช่ค่ะแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่า
หลายคนบอกว่าไปหาโรงพยาบาลแล้วทำไมเราไม่ได้ยาฟาวิพิราเวียมา
ยาไม่มีหรือเปล่าเพราะบางที่บอกว่าโอเคไปปุ๊บยาไม่มี
คุณจะเอายาวไหมล่ะถ้าเกิดคุณจะเอายาคุณเสียเงินนะ
อะไรแบบเนี้ยใช่ไหมมันกลายเป็นกระแสออกมาว่าจริงยาไม่มีหรือเปล่า
ยาไม่พอหรือเปล่าเนี่ย วันนี้คุณอนุทินก็บอกมีพร้อมนี่
ใช่นายแพทย์ทงชัยกิรติหัทยากร
ท่านเป็นรองกระทรวงสาธารณสุขก็มีการออกมาบอกเรื่องนี้ค่ะว่า
ประเด็นเรื่องการบริหารจัดการยาฟาวิพิราเวียในประเทศไทยจริงเนี่ย
ก็อย่างที่เราบอกไปในประเทศไทยมีทั้งฟ้าทลายโจร
ฟาวิพิราเวียแลมดีซีเวียใช่ไหมคะ
แล้วก็มีโมนูพิราเวียแล้วตอนนี้ก็มีแพ็คโลวิด
ที่กำลังติดต่อกำลังติดต่ออยู่ในในขั้นตอนของการติดต่อที่จะนำเข้ามาอยู่
มียาฟาวิพราเวียเนี่ย ยี่สิบสองจุดแปด ล้านเม็ด
ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าการใช้ยาค่อนข้างสูงมากจริง

ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเรามีอยู่สองล้านเมตร
เมื่อกี้ที่บอกใช้สองล้านเมตร ยี่สิบสองจุดแปด ก็คือสามารถใช้ได้สิบวันโดยประมาณ

แต่ทีนี้เขาก็มียามาเติมตลอด
ซึ่งปกติตามระบบแล้วเขาจะมีการตรวจเช็คอยู่แล้ว
ว่าแต่ละสถานพยาบาลแต่ละที่เนี่ยเขามีการใช้ยาฟาวิพิราเวียในแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่

ดังนั้นส่วนกลางเขาจะต้องมีการเติมยาเข้าไป
ทางคุณหมอก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าอย่างนี้เวลาคีย์ข้อมูลไป
แสดงว่าบางช่วงเนี่ยข้อมูลของการใช้ยาฟาวิพิราเวียไม่ได้ลงในระบบ
ดังนั้นส่วนกลางก็จะไม่เห็นก็เข้าใจว่ายายังมีอยู่ไม่ได้เติมเข้าไป
คุณหมอก็บอกว่า ตอนนี้คนมันหาซื้อง่ายแล้วด้วยนะ
แต่ราคาสูงเขาบอกประเทศไทยถือว่ายังสูงมาก
เพราะที่เมืองนอกมันจะตกประมาณพันกว่าบาทเนอะพันห้าสองพัน
มันมีค่านำเข้าอะ ใช่ของประเทศไทยหกพัน
นี่แหละ ตอนนี้ราคาหาซื้อได้ง่าย
แต่คุณหมอก็มีการแนะนำนะคะบอกว่าจริงสำหรับฟาวิพิราเวียม
ไม่จำเป็นต้องกินยานี้สำหรับผู้ป่วยทุกรายเอาจริงแล้วอะ

ใช่ คือถ้าคนไหนที่ไม่มีอาการเลยหรือว่าคุณมีอาการเพียงเล็กน้อย

เนื่องจากว่าการใช้ยาเนี่ยเป็นไปตามแนวเวทปฏิบัตินะคะ
ในการปฏิบัติเรื่องของการรักษาโควิดสิบเก้า
ดังนั้นปกติจะออกโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีอาการหรือว่าไม่ได้มีอะไรเลย
บางทีหมอก็จะบอกเลยว่างั้นไม่ต้องทานหรอก
เพราะบางทีเนี่ยยามันก็จะมีผลต่าง

ถึงข้าวของแพงข้าวของแพงแค่ไหนตอนนี้

คือแพงแบบแพงใช้คำนี้ค่ะ

เพราะว่าทุกวันนี้น่ะไข่เป็ดตามไหมยัง
ตามแล้วตามมาตั้งแต่ต้นเดือน
ผักก็แพงคืออันนี้ต้องไล่ก่อนเพราะว่ามีหลายปัจจัยเลย
เขาบอกว่าราคาถ้าตอนนี้คิดว่ามันแพงแล้ว

แพงทั้งอาหารแพงทั้งพลังงานแพงทั้งค่าครองชีพ
ถ้าไล่เอาเอาจากไข่ก่อนแล้วกันนะเอาบ้านเราใกล้ก่อนนะคะ

ขึ้นต่อฟองนะคะสิบสตางค์
ขนาดใหญ่เนี่ยจากประมาณสี่บาทปลายตอนนี้ก็คือเกือบห้าบาทแล้วค่ะ
แล้วก็ผักผักสดคณะเขาบอกว่าปรับขึ้นมา ห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักบุ้งจีนก็ห้าบาทต่อกิโลกรัมเหมือนกัน
แต่ว่าผักเนี่ยที่ขึ้นเป็นเพราะว่าคือตอนนี้เราเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้ว
พอหน้าร้อนปุ๊บเนี่ยมันก็คือความแรงนะคะ
แล้วน้ำมันก็น้อยพวกผักที่ต้องการน้ำเยอะผลผลิตมันก็ได้ไม่ดี
ร้อนไม่พอมีพายุฤดูร้อนเข้ามาอีกมันก็ทำให้ผลผลิตมันเสียเยอะอะค่ะ
ก็เลยทำให้ผลผลิตที่ได้ออกมาเนี่ยปริมาณน้อย
แต่ว่าความต้องการในตลาดมันยังเยอะอยู่
ผักก็จะแพงขึ้นเรื่อยจากที่แพงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
มะนาวตอนนี้ล่าสุดคุณผู้ชมไปซื้อกันมาลูกละเท่าไหร่บ้างคะเพราะว่า

เขาบอกตอนนี้มันไปที่แปดแล้ว

แต่อย่างเราไปเทียบว่าเราดัดจริตขอลูกใหญ่

มันจะมีออร์แกนิคถ้าปกติมันก็ไม่ถึงสิบ

แต่ราคาปกติตอนนี้ค่ะมันขึ้นมาแล้วสามบาท
ขึ้นมาลูกละสามบาทก็คืออยู่ที่ประมาณแปดบาท
ตกปีเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแปดบาทแล้วตอนนี้
ก็ร้านลูกสาวฉันอะเปิด โคตรยำอะ ค่ะ
อ่าอุ้ยเรียกว่าร้านยำสงสารมากบอกแม่
หนูยิ่งขายทุกวันนี้หนูยิ่งขายหนูยิ่งร้องไห้นะแม่

ทำไมค่ามะนาวอย่างเดียวอาทิตย์ละหมื่น
ใช่ตอนนี้ร้านยำคือสงสารเลยจริงค่ะ
โคตรยำนี่คือลูกสาวฉันแล้วนางไปเปิดแล้วตอนนั้นช่วงกิจการอีกนางก็ขยาย

คนยังแบบว่าร้องไห้แล้วคิดถึงพ่อค้าแม่ค้าที่เขาตำส้มตำ
ใช่ค่ะคือสมมุติถ้าเอาลูกเล็กนะ
ลูกใหญ่เนี่ยตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่แปดบาทแต่ถ้าเป็นลูกเล็กหน่อยเล็กแล้วนะคะ
ก็หกบาทห้าสิบสตางค์ถึงเจ็ดบาทอยู่ดีคือมันสูงอะ
ใช่ และทีนี้เตรียมตัวรับต่อนะคะ ของแพงอันนี้บางทีมันยังมีฤดูกาลเนาะ
เพราะว่าพวกนี้มีพายุฤดูร้อนหน้าแรงเดี๋ยวพอมันกลับมาดีขึ้นอากาศดีขึ้นเนี่ย
ผลผลิตก็ตามแต่เรื่องสงครามสงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้มันก็คือยังคงส่งผล
ส่งผลไปถึงเศรษฐกิจโลกถึงความเชื่อมั่นนักลงทุนถึงเรื่องของการส่งออกนำเข้าทุกอย่าง
สงครามครั้งนี้ราคาอาหารกับพลังงานจะเพิ่ม
ความเชื่อมั่นในเรื่องของการลงทุนลดลงรายได้ของผู้คนก็จะลดลงอีกเหมือนกันนะคะ
รวมถึงเขาบอกว่ามันจะมีการลดทอนเรื่องมูลค่าสินทรัพย์
คนก็เลยเริ่มไม่มั่นใจเงินมันก็ไหลออกอะค่ะ
ทีนี้ถ้าเอาบ้านเรานะเอาที่กระทบจากบ้านเรานะ

ถ้าถามบ้านเราสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคืออะไร
อันดับแรกก๊าซหุงต้มหนึ่งเมษายนนี้ก๊าซหุงต้มขึ้นราคานะคะ
เขาบอกว่าจะขึ้นกิโลละหนึ่งบาท
ถังสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยจากร้อยสิบแปดเป็นสามร้อย
และถ้ารัฐบาลไม่ช่วยอุ้มจะขายอยู่ที่ถังละ สี่ร้อยหกสิบสาม นะคะ
คือจะตกถังละห้าร้อยอยู่แล้วอะค่ะ
รวมถึงโอ้โหอันนี้ฟังแล้วรู้สึกปวดหัว
ค่าไฟค่าไฟค่าไฟขึ้นแน่

อันนี้เตรียมตัวเอาไว้ได้เลยค่าไฟขึ้นแน่
น้ำมันดีเซลตอนนี้รัฐบาลบอกตรึงราคาให้อยู่ถูกไหมคะ
เขาบอกว่าตรึงได้ที่ลิตรละสามสิบบาทเนี่ยถึงสามสิบเมษายน
พฤษภาคมปรับแล้วนะคะจะต้องมีการปรับ
ต้องขายที่แน่เนี่ยขายปลีกสูงกว่าลิตรละสามสิบบาทแน่นอน

ค่าไฟเห็นบอกว่าก็น่าจะขึ้นเป็นหน่วยละสี่บาท

พลังงานก็คือน้ำมันไฟฟ้าขึ้นอาหารขึ้น
ความเชื่อมั่นนักลงทุนต่ำแล้วคือตอนนี้เป็นทั้งโลก
ใช่ที่อังกฤษเป็นค่อนข้างเยอะมากเลยอะ
กระทั่งเรื่องของน้ำมันแล้วก็อาหารการกินที่นั่นตอนนี้

โลชั่นมิสทีน เอ เอช เอ ผิวแลดูกระจ่าง
ใสบริ้งบริ้งบริ้ง สามสิบ

ขอหยุดรายการวันจะไปไหว้ลาหู
ใช่ไหมพรุ่งนี้ไม่มีพอดีเลยฉันก็ไปไห้ราหูสาม

ถามชีวิตคุณเองว่าสิบแปดเดือนที่ผ่านมา

อันนั้นแล้วเขาบอกว่าเป็นลาสีที่คนติดโควิดเยอะที่สุดนะ
ซื้อเลย ชีวิตจะเล้าใจมีภารกิจคิดอยากทำสิ่งใด ให้ลงมือ ทำเลย หมอ ลักษณ์เขาว่าอย่างนั้นรักราชสีห์ โอ้โฮเดี๋ยวนะ ชีวิตจะ เร้าใจเดี๋ยว เร้าใจ เร้าใจในที่นี้คือเร้าใจในการหาเงินผ่อนอะไรเงี้ยต้องเดินทางแล้วจะดีบนโอกาสที่เข้ามา ชีวิตจะมี สีสันแต่ เหนื่อยเดินทาง อืม

แต่หลังจากแปดเมษายนอันนี้คือราศีมีนนะ
หลังจากแปดเมษายนกำลังบารมีจะกลับมามากมาย
ใครที่รวยสบายอยู่แล้วต้องระวังแต่ใครคนที่รวยอยู่แล้วต้องระวัง
แต่ใครที่ลำบากก็จะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้แปลกไหม
ถึงในเรื่องดีใช่ไหมคะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้
จะได้สิ่งที่ไม่เคยได้เช่นคนที่รวยอยู่แล้วมันก็จะเสมอตัวไงลูก
แต่ถ้ามุติคนที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีเนี่ยมันจะมี
จะได้เจอกับสิ่งที่ไม่เคยมีแต่ไม่ใช่เงินเพราะเงินมันร้อน
หมอลักษณ์อย่างนี้ต้องเปลี่ยนผันไปเป็นอย่างอื่นเช่นทรัพย์สินจะดี
มีเกณฑ์เจอเพื่อนชาวต่างชาติหรือเพื่อนใหม่ที่จะไม่ค่อยได้เจอกัน
ราหูเข้ามาทำให้ได้เงินหมุนเงินได้จงได้โอกาสทำงาน
เพราะฉะนั้นหมอลักษณ์กล่าวชะตาของคนทั้งสามลักษณะราศีนี้ว่า
ในช่วงผ่านก่อนนะฮะของราหูเข้าราหูออกเนี่ย

พิจิกมังกรแล้วก็มีน พรุ่งนี้ก็คือไหว้ใช่ไหมคุณแม่ พิจิกมังกรมีน
พรุ่งนี้ฉันไหว้ ฉันไหว้ ทุ่มหนึ่งไหว้กลางคืน ของดำเนอะไม่ไหว้กี่โมงอะ
เออเขาว่ากันกี่โมงกันเหรอคะพี่ไม่รู้พี่ก็ไปเสร็จพอมืดแล้วก็ไหว้เลย
ต้องไหว้ดำดำใช่ไหมคะเอาของดำไหว้ ของดำไหว้พรุ่งนี้เป็น
ไปพรุ่งนี้ว่า แต่อยากรู้สมาชิกมีใครทุ่มนึงเนี่ยแม่
ราหูย้ายตรงวันด้วยไงอืมแล้วบ้านไม่มีใครบ้างอะพรุ่งนี้อะ
ไม่ใช่ไปบ้านฉันไปบ้านที่อื่นฉันไปบ้านที่อื่น อ่าที่ไหนอีกล่ะ
ที่ไหน เดี๋ยวว่ากันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายไอจีโอเคค่ะ เบรกค่ะ ไม่บอกอีกแล้ว ค่ะ เคที่
กันแดด Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเบา ซึมไว สบายผิว
ก่อนหน้านี้เราจะมีโอกาสได้เห็นคุณพีคพัทรัสยาออกมาร้อง
เพลงตามที่ต่างแล้วความฝันเขาจริง
เขาก็มีการติดต่อไปบอกว่าจะทำซิงเกิ้ลให้
เจ้าตัวพอรู้ปุ๊บโอ้โหเขาบอกแล้วว่ามันเกินความฝันเขาจริงอะนะคะ

ซึ่งพีคเนี่ยค่ะเขาอยากจะร้องเพลงแบบว่า

แนวนี้ ก็หลักร้องฮะ เขาอยากร้องเพลงเพื่อชีวิต จริงเหรอ มันโก๊ะเหมือนกัน

ยอมรับว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนอนไม่หลับเลยสองวันนะคะ

เขาตั้งชื่อว่าด้อมแหลมสยา

มาจากการที่แฟนคลับส่งชื่อมาให้

รอรอฟังเลยพีคนะคะ

ไหว้พระหนึ่งวัน งดรายการ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม
สวัสดีค่ะ